ใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือการพบนะครับ
นักธุรกิจชาวเยอรมันแต่พบในสภาพเขาถูกฆ่าหันศพ
แช่อยู่ในตู้แช่แข็งซะแล้วคนนี้ครับนายฮันต์
ตำรวจสพนปลือครับขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับใครบ้าง
นายโอลาฟบลิงมันอายุห้าสิบสองปีชาวเยอรมนี
และนางสาวเพทราคริสเซลกุลไกรฟอายุ ห้าสิบสี่ ปี ชาวเยอรมนี
และนายชารุกคารีมอุดดินอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้นะครับสัญชาติไทยแต่เชื้อชาติปากีสถาน
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นศพ
แล้วเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกายี่สิบนาที
คุณผู้ชมครับตำรวจชุดสืบสวนไปคุมตัวนางสาวเพทราที่ทำหน้าที่เป็นนกต่อ
มาสอบสวนนะครับโดยระหว่างที่ถูกคุมตัวขึ้นมาที่

หนองปลือคุณผู้ชมนี่คนนี้ฮะ เพทรานี่คือคนหน้านะนะครับสุภาพสตรีคนหน้าเนี่ยนะครับ ก็กระชากโทรศัพท์มือถือของผู้สื่อข่าวครับคุณผู้ชมนะครับ กำลังจะฟาดลงพื้นอยู่แล้วแต่
ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ถามว่านะครับนี่จังหวะนี้จังหวะนี้นะฮะ ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า คุณมีอะไรจะพูดไหม
นะครับเจ้าตัวไม่ตอบครับสีหน้าเคร่งเครียดทีเดียว
แล้วก็ถูกคุมตัวเข้าห้องสอบสวนในทันที
หลังจากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพนปลือ
จังหวัดชนบุรีครับพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจค้น
บ้านที่ ยี่สิบสองทับเก้าหก ในหมู่บ้านโชคชัยการเด้นหนึ่งซอย
เขาน้อยนะครับอำเภอบังละมุง
ในห้องนอนครับในห้องนอนพบตู้นี้ตู้แช่สีขาว
มีการใช้เทปกาวสีดำครับปิดผนึกนะครับอย่างแน่นหนา
แล้วก็มีการเสียบปลั๊กไฟทำความเย็นอยู่ตลอดเวลา
พอเปิดตู้แช่แข็งครับตำรวจพบ
ชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ถูกหั่นออกมานับรวมได้สิบสามชิ้นนะครับ
ตั้งแต่ศีรษะลำคอกลางลำตัวขาทั้งสองข้าง
ข้อเท้าทั้งสองข้างแล้วก็แขนทั้งสองข้าง
ถูกหั่นแยกกันเป็นสามส่วนครับอยู่ในถุงดำแล้วแช่อยู่ในตู้แช่เมื่อกี้
เมื่อกี้นี้ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณแล้วครับ
เบื้องต้นยืนยันว่าเป็นศพของนายฮันปีเตอร์ แรลเตอร์มัก
นะครับนักธุรกิจชาวเยอรมนีที่หายตัวไป
ศพถูกแช่แข็งทำให้สภาพศพนั้นนะครับ
ยังไม่ได้เน่าเปื่อยมากนักแต่พบว่าที่ศีรษะ
มีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้งเป็นแผลชะกัน
นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่พบเลื่อยยนต์
ที่ใช้ตัดต้นไม้ขนาดเล็กหนึ่งเครื่อง
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยตกอยู่ในบ้าน
คาดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการหั่นศพ
นอกจากนี้ยังพบนะครับพลาสติกใสที่ใช้แรป
หรือว่าถนอมอาหารนะครับสองม้วน
แล้วก็หน้ากากปิดบังใบหน้าหนึ่งอันนะครับ

เนื่องจากตำรวจนั้นแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
พบว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติขนตู้แช่แข็ง

เป็นบ้านภูวิลล่าเลขที่ ห้าสิบเก้าทับ

ซอยหนองหินห้าตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุง
เคลื่อนย้ายมาไว้ที่บ้านหลังที่พบศพ
โดยบ้านทั้งสองหลังอยู่ห่างกันประมาณห้ากิโลเมตรกว่า
และบ้านหลังนี้ห่างจากจุดที่นำรถเมอร์ซีเดส
จอดไว้เพียงสี่ร้อยเมตรเท่านั้นคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้แกะรอย
จนไปพบตู้แช่แข็งนะครับ
ข้างในมีร่างของในฮันต์

เนี่ยฮะไปแล้วนั่นน่ะนะครับ

มีคนนั่งอยู่ประกบกับตู้แช่แข็งด้วย
โดยจุดแรกเป็นกล้องวงจรปิดที่แยกชัยพฤกษ์นี้
ถนนสุขุมวิทเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที

มุ่งหน้านะครับไปสนามกีฬาชัยพฤกษ์สอง
ที่เช่ามาใช้แล้วก็ขับไปในบ้านภูวิลล่า
ในซอยหนองหินซอยห้าโดยเข้าไปที่นะครับ
ท้ายกระบะตอนนั้นยังว่างเปล่า
จนเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงรถของนายโอลาฟ
มีตู้แช่แข็งแล้วก็มีการปิดบังมีการอำพรางนะครับอย่างแน่นหนา
แล้วก็ขับออกมาวนนะครับวนอยู่ นับระยะทางได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
เพื่อลวงเส้นทางครับลวงเจ้าหน้าที่แล้วก็เข้าไปจอดในหมู่บ้านที่พบศพครับ
ขณะที่ตำรวจนำตัวนางสาวจารุณีอายุสามสิบเจ็ดปีภรรยาของนายโอลาฟ
ซึ่งทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารนะครับมาสอบปากคำพบว่า นางสาวจารุณี
เธอเครียดครับคุณผู้ชมเครียด ส่วนประเด็นการเจรจาธุรกิจเรื่องการซื้อขาย
ที่ดินค่ายมวยที่ชากแง้ว ตะบนห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นของผู้ตายนั้น ตำรวจเรียกผู้ดูแลมาสอบสวนครับ
แต่ก็ไม่ได้รายละเอียดอะไรมากเนื่องจากนะครับ คือให้การว่าไม่ทราบถึงกรณีดังกล่าว
ตำรวจมาพบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยเขาน้อย
เวลาสี่โมงเย็นครับสิบหกนาฬิกาวันที่เก้ากรกฎาคม
พบนายโอลาฟนางสาวเพทราแล้วก็มีผู้หญิงพิการ
และมีผู้ชายเป็นวัยรุ่นชาวต่างชาติพักอยู่ที่บ้านหลังที่พบศพ
มานั่งกินอาหารกันคุณผู้ชมมีสีหน้าเคร่งเครียดตลอด
ระยะเวลากินอาหารสองชั่วโมงน่าเครียดจากนั้นพวกเขาแยกย้ายกันไป
จากนั้นช่วงกลางดึกตำรวจนะครับได้เชิญตัวนายโอลาฟและนางสาวเพทรา
มาสอบปากคำโดยทั้งคู่ให้การปฏิเสธจึงปล่อยตัวไปก่อนในตอนนั้นกระทั่งมาพบศพนะครับ
แล้วก็พบว่าบุคคลทั้งสามนั้นเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุครับคุณผู้ชมครับ
แกะรอยจนกระทั่งเจอเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ